ส่วนข่าวนี้ค่ะเป็นรถหรูเลยคุณผู้ชม

แล้วขับมานะปรากฏว่าไปชนกระบะที่เป็นกระบะขนไข่
ไข่ไก่เป็นพันกว่าแผงโอ้โหเสียหายหมดเลย ครับ
แล้วกระบะก็ได้รับความเสียหายอันนี้เป็นลัมโบกินี่นะคะ
นี่หลังชนแล้วแต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์ตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ เพราะอะไรล่ะเพราะเรื่องของคนขับ เออ
เอ้ามีการสลับตัวคนขับหรือไง

แล้วก็บอกว่าให้คนไทยรับว่าเป็นคนขับเรื่องนี้มันยังไง
แล้วให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะเกิดขึ้นสิบกันยา
เดี๋ยวขอย้อนไปดูตอนแรกอีกนิดนึงค่ะ

ภาพมันจะเป็นขาวดำจะยังไม่เห็นสีชัดเจน

ตอนตรงถนนเพชรเกษมขาล่องเนี่ยค่ะ
คลิปหลักฐานนี้เห็นชัดเลยนะ

ผู้ชายคนหนึ่งเปิดประตูมาจากฝั่งซ้ายก่อน

อีกสักพักนึงค่ะประตูฝั่งคนขับเนี่ยจะเปิดออกมา
แล้วมีผู้ชายเดินออกมา
แต่ทีนี้เรายังไม่เห็นเรื่องของสี

เอ๊ะเขาคาดกระเป๋าคาดสีดำ

คือพอแสงมีแล้วเนี่ยจะเห็นสีแล้ว
ว่าชายที่คาดกระเป๋าสวมเสื้อสีเขียวเหมือนเป็นชาวต่างชาติครับ
แล้วสวมสูตรนั้นเป็นคนไทยไหม

ซึ่งข้อมูลจากฝั่งผู้เสียหายที่เป็นแม่ค้าขายไข่ไก่
คุณกำไรทองศรีแสงจันทร์เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ย
รถของเธอได้รับความเสียหายคือรถพลิกคว่ำไข่ไก่เป็นพันกว่าแผง
ที่มันทุกมาท้ายกระบะเนี่ยแตกหมดเลยแล้วมูลค่าไข่ไก่อย่างเดียวเนี่ย
เกือบสองแสนแล้วตัวเธอเองก็ได้รับบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาล
ฝั่งคู่กรณีลัมโบกินี่คันนั้นน่ะจ่ายค่าเสียหายนะ
ค่ารักษาพยาบาลของเธอ หกพัน บาท
ค่าไข่ไก่จ่ายมาให้แสนนึง
รวมกันแล้วเนี่ยมันยังไม่พอแค่สำหรับค่าไข่ไก่อย่างเดียวเลยด้วย ซ้ำอะค่ะ ครับ
แต่คุณกำไรทองพอบอกแบบนี้ว่ามันไม่พอกับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นหรอก
แต่การดำเนินคดีของตำรวจเนี่ยมันมีพิรุธหรือเปล่าอือฮึ

ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
คนที่สวมเสื้อสีเขียวนี่เป็นชาวต่างชาติใช่ไหม
แต่บันทึกประจำวันของตำรวจเอ้า
ทำไมระบุว่าคนขับเป็นชายชุดดำแล้วก็เป็นคนไทยล่ะ
ในเมื่อชายชุดดำลงมาจากประตูฝั่งซ้าย
ทำไมสลับคนขับได้
เห็นรถหรูก็เลยช่วยรถหรูหรือเปล่า
วงมาลัยฝั่งซ้ายเหรอหรือยังไง

ฝรั่งคือคนขับถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเขาลงฝั่งขวา
แต่พอมาถึงที่แจ้งความ
มันเปลี่ยนกันคนละคนอะค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นใครยังไง
เปลี่ยนเป็นผู้ชายที่ชื่ออภิวัตอุตมะเป็นคนขับ

คุณกำไรทองบอกกับสื่อแบบนี้

เอาจริงทนายเดชาก็ทนายคลายทุกข์อยากจะคลายทุกข์ให้

รู้แล้วว่าคนขับรถตัวจริงเป็นใคร

แล้วก็เป็นชาวฝรั่งเศสคือเป็นชาวต่างชาติแหละ
แต่ชื่อที่คุณกำไรทองพูดมาเมื่อกี้

ชายชาวต่างชาติชาวฝรั่งเศส
มีการว่าจ้างนายอภิวัฒน์มาขับรถให้
แล้วตำรวจที่สพเมืองเพชรชบุรีก็มีการสอบนายอภิวัฒน์นะ

รับแล้วนะ รับแล้วใช่ไหม ขับแทนใช่ ขับแทนชายต่างชาติ

ชาวต่างชาติว่าจ้างให้ขับรถคันนี้

แล้วตอนนั้นเนี่ยตัวนายอภิวัฒน์อ้างแบบนี้
ผมหลับในผมคุมรถไม่ได้

แต่มองยังไงยังไงมันก็ยังสวนทาง

ต่อให้อภิวัฒน์เขาจะรับว่าผมคือคนขับ

มันดูเป็นชายชาวต่างชาติเสื้อสีเขียว

ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเป็นพวงมาลัยอยู่ทางฝั่งขวาไหม
ทีนี้ค่ะทีมทนายเดชาก็เลยเอาหลักฐานนี้ไปร้องทุกข์
แจ้งความดำเนินคดีว่าจะมีการสวมรอยให้มารับผิดแทนหรือเปล่า
ก็จะแจ้งเรื่องการแจ้งความเท็จ

เรื่องนี้เดี๋ยวต้องดูต่อนะว่าสุดท้ายมันจะจบลงยังไงนะคะ นะฮะ